ส่วนถ้าเกิดว่าคุณทานอิ่มแล้วเนี่ยนะ
เราก็อยากจะให้ทานอะไรที่มันมีประโยชน์ตามไปด้วยใช่ไหม
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยคืออยากจะให้คุณผู้ชมไปดู
ตั้งแต่จุดเริ่มต้นในการปลูกผักที่เป็นแบบปลอดสาร
คือคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าเวลาว่างเราจะทำอะไร
หรือว่าคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่มีเวลาว่าง
หรือว่าคนสูงอายุที่ว่างแล้วอาจจะรวมตัวกันนะคะ
มาสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็ปลูกอะไรที่มันแบบ
ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพต่อร่างกายกันด้วย
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ย

นี่คือกิจกรรมคลายเหงาของเหล่าบรรดาสวสูงวัยใจเก่านะคะคุณ
เขามารวมตัวกันกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านม่วงหนึ่ง
เลขที่หกสิบแปดหมู่สองเทศบาลนครอุดรธานี
รวมตัวกันเพื่อที่จะปลูกผักไฮโดรโปนิก

ผักนี่แบบสดมากเลยนะคะสะอาดมากด้วยนะคะ
แล้วปลูกอย่างเดียวไม่พอส่งขายบนห้างสรรพสินค้าด้วย
ไม่ธรรมดาขายในโรงแรมก็มี
ส่งร้านอาหารชื่อดังในจังหวัดอุดรธานีอีกต่างหาก
วัตถุประสงค์หลักของกลุ่มก็คือต้องการที่จะให้สว
ผู้สูงอายุเนี่ยนะเป็นสมาชิกแบบมีเพื่อนไม่เหงา
แล้วมีรายได้คลายเครียดด้วย
แล้วก็จะส่งผลให้สุขภาพกายสุขภาพจิตดีนะคะ
ซึ่งตอนที่เริ่มทำโครงการนี้ก็จะมีการสอบถามกับบรรดาผู้สูงอายุก่อนว่า
คุณตาคุณยายอยากทำอะไรกันถนัดยังไงถนัดสิ่งไหนชอบอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะมีความรู้ในเรื่องของการทำนาการปลูกผักอยู่แล้วเป็นทุน
ก็เลยต้องการที่จะปลูกผักแบบปลอดสารเคมี
สำหรับเอาไว้ทานเองเพื่อสุขภาพแล้วก็ขายต่อได้ด้วย
ในการปลูกนะคะเขาจะแบ่งหน้าที่กันอย่างดีมากเลยค่ะน่ารักมาก
เขาบอกว่าบางคนเนี่ยปลูกบางคนนวดบางคนเนี่ยเห็นไหม
มีวิธีการขั้นตอนที่แตกต่างกันไปนี่คือนวดลงไปแบบนี้
แล้วก็ใส่ใจดูแลแปลงผักเป็นอย่างดีที่สำคัญผักไฮโดรโปนิกที่นี่ปลอดภัย
รสชาติดีก็คือไม่ขมสดสะอาดเพราะว่ามันกรอบมันอร่อย
อร่อยขนาดที่ว่าไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า
ถึงขั้นต้องตอนนี้ขยายโรงเรือนปลูกผักเพิ่มแล้วนะคะคุณ
การรวมตัวของผู้สูงวัยในกิจกรรมแบบนี้ทำให้จิตใจของผู้สูงวัยดีขึ้น
มีผักกินแบบถูกสุขลักษณะถูกสุขอนามัยสุขภาพดีแล้วก็มีรายได้กลับมา
แถมไม่เหงาด้วยมีเพื่อนคุยนะคะหลายคนเนี่ยทำงานใกล้บ้านก็ห่อข้าวมาทานเอง
แล้วก็มาทานกับผักปลอดสารพิษที่นี่พูดคุยกันกับบรรดาเพื่อนเพื่อน
แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้กันไปสนุกสนานมากนะคะเสร็จแล้ว
ก็เอาผักกลับไปให้ลูกหลานที่บ้านทานได้ด้วยส่วนผลกำไรที่ได้จากการขายผัก
จะนำไปช่วยเหลือสมาชิกกลุ่มอย่างเช่นใครที่ป่วยนะไปเยี่ยมไข้กัน
ช่วยงานบุญกันรวมไปถึงงานศพด้วย แล้วก็ยังช่วยเหลือเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนด้วย
ทำให้สมาชิกทุกคนสุขภาพดีทั้งกายใจคลายเหงาเลย
บอกได้แค่ว่าผู้สูงวัยมีความสุขลูกหลานไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลย
ถ้าเกิดว่าคุณชนะคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเหงาแล้วนะคะ
ดิฉันอยากจะให้คุณเข้าไปร่วมในโครงการนี้มันเป็นโครงการดีที่ทำให้คุณได้พบปากกับเพื่อน
เปลี่ยนประสบการณ์ความรู้แล้วก็สุขภาพร่างกายคุณจะแข็งแรงด้วย
เพราะว่าได้ทานผักแบบปลอดสารพิษ
ตอนแรกก็คิดว่าเราน่าจะยังไม่ถึงนะแต่พอน้องใบตองพูดแบบนี้แล้วเออ
รู้สึกว่าเราควรจะต้องไปหาเพื่อนนะ เราควรจะต้องเริ่มเริ่มอยากจะไปทำอะไรแบบนี้บ้างนะ
เป็นกลุ่มของผู้สูงอายุรวมกันใช่ไหมคะ
วันก่อนไปลงทะเบียนเอาไว้โรงเรียนผู้สูงอายุ

เขาเรียกไปแล้วประมาณว่าปีหน้าเดี๋ยวก็ต้องไปแล้วล่ะ
โถไวจังหน้าคุณไปก่อนตัวอีก

แต่ว่าผู้สูงอายุที่นั่นเนี่ยค่ะหน้าตาสดใสทุกท่านสุขภาพแข็งแรง
อย่างที่บอกแหละสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีนะ

ได้กินผักที่ปลอดสารพิษด้วยนะคะ
แบบนี้ก็ดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนค่ะ